ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเดินทางกันหน่อย
สำหรับใครที่ต้องผ่านเส้นทางแถวพหลโยธินรัชดาพิเศษ
ต้องวางแผนการเดินทางต้องเผื่อเวลากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าจะลื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินค่ะ
เพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้วนะคะ
ใช้เวลารื้อสองเดือนสร้างอุโมงอีกสองปีค่ะ

ตามแผนนะคะจะทดลองปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
ปิดการจราจรตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ปิดการจราจรตั้งแต่แปดโมงสิบเจ็ดนาทีแปดโมงเช้าอะนะคะ
จากนั้น ยี่สิบหก พฤศจิกายนปิดการจราจร
เพื่อลื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
ตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปจนกว่าจะรื้อเสร็จค่ะ
ต้องใช้คำว่าเป็นเดือนนะคะ
อย่างน้อยสองเดือนอย่างที่บอกในลักษณะของการรื้อนะคะ
นายพีรยุทธ์สิงห์พัฒนากุล
ผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรอฟมบอกว่า
สาเหตุที่ต้องลื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
เพราะแนวสะพานอยู่ในระดับเดียวกันกับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว
พอรื้อแล้วเนี่ยจะสร้างอุโมงลอดแยกแทนสะพานนะคะ
เพื่อแก้ปัญหาการจราจร ลองฟังเสียงท่านผู้ว่าการรอฟมค่ะ
เราคิดว่าเรามีความพร้อมแล้วนะครับที่จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เตรียมสภาพสี่แยกนี้เพื่อรองรับการปิดการจราจรบนสะพานลอยข้ามแยกรัชโยธินนะครับก็คือในส่วนหนึ่งบาง
ส่วนก็จะมีการ เพิ่มผิวการจราจรนะครับโดยการ ปรับปรุงทางเท้านะครับนะครับแล้วก็มีการรื้อย้ายเสาไฟฟ้าที่อยู่ในเขตทางอะไรออกมานะครับ นอกจากนี้นะคะจะมีการปรับสัญญาณไฟจราจร
บริเวณแยกรัชโยธินด้วยค่ะ
คู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบถึง
แผนการปิดการจราจรในระดับพื้นราบเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูทางเลี่ยงกันหน่อย
สำหรับใครจำเป็นที่จะต้องไปแถวนั้น
แล้วก็คุณผู้ชมค่ะคือรื้อสะพาน

เส้นทางเลี่ยงอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งเลยคือซอยพหลโยธิน ยี่สิบเอ็ด ถึงซอยวิภาวดี สาม
ซอยพหลโยธิน ยี่สิบสาม ถึงซอยวิภาวดี สามสิบ
ซอยรัชดาพิเศษสี่สิบหกถึงซอยพหลโยธินสามสิบ
ซอยรัชดาภิเษกสี่สิบแปด สี่สิบแปดทับหนึ่ง ไปถึงซอยพหลโยธิน สามสิบ
พหลโยธิน สามสิบ ไปถึงซอยรัชดาภิเษก สามสิบหก สามสิบสอง สามสิบ นะคะ
คือจากซอยที่อยู่ด้านหน้ามันจะทะลุไปถึงด้านหลังได้
ผลโยธิน ยี่สิบเอ็ด มันทะลุวิภาวดี สามสิบ ได้ ไปวิภา

ลองถ่ายรูปไว้เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เลยหน้าจอตอนนี้เนี่ย
แล้วก็เป็นทางเลี่ยงนะคะเพื่อแก้ปัญหาการจราจร
แล้วก็จะได้ไม่ต้องเผื่อเวลานานสำหรับการเดินทางนะคะ

ถ้ารื้ออีกก็น่าจะอมภาษณ์อยู่เหมือนกัน